ประตูมีกรอนคนคอนมีปืนใช่ไหม

มีคนคอน นครศรีธรรมราชเออ

ไปตรวจสอบเหตุคนยิงกันจนบาดเจ็บในบ้านหลังหนึ่ง
ที่หมู่บ้านการเคหะหนึ่งอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

คนโดนยิงเนี่ยชื่อธวัชชัยแป้นชาติอายุยี่สิบสี่ปี
โดนยิงเข้าชายโครงขวาสองแผล
กระสุนฝั่งในนัดหนึ่งทะลุนัดหนึ่งเจ็บสาหัสเลยนะ
แล้วก็มีหัวกระสุนปืนตกอยู่หัวหนึ่งด้วย
ใครยิงล่ะคนยิงชื่อราเชนอายุสี่สิบสี่ปี
ก็เป็นเพื่อนบ้านกับธวัชชัยนี่แหละ
แล้วราเชนนะคุณผู้ชมพอก่อเหตุยิงธวัชชัย

ราเชนมือยิงเนี่ยเป็นรอปภ.
ส่วนธวัชชัยคนโดนยิงเป็นคนขับรถแบ็คโฮครับ
ก็มีความฝั่งจากญาติคนเจ็บ
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งราเชนกับธวัชชัยเนี่ย
เป็นเพื่อนบ้านกันเช่าบ้านแต่อยู่ติดกันมานานแล้ว
ระยะหลังเนี่ยทะเลาะกันบ่อยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เนื่องจากว่ามือยิงก็คือราเชนเขาทำงานกะกลางคืน
ก็ต้องนอนกลางวันนะสิ ส่วนธวัชชัยเนี่ยเวลาเข้าบ้านออกบ้าน ค่ะ
เปิดประตูเสียงดังทำให้ราเชนไม่พอใจ
ก็เลยทะเลาะกันเรื่อยมา นอกจากนี้ครับราเชน
ยังมีอาการคล้ายกับป่วยจิตเวทด้วยนะคุณผู้ชม
แต่ไม่ได้รับการรักษาแล้วก็ไม่ได้กินยา
ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนยิง
แล้วก็มีคนเจ็บ ทะเลาะกันหน้าบ้านนะ
ก็คือราเชนกับธวัชชัยเนี่ยคนเห็นเหตุการณ์ก็คาดว่าน่าจะทะเลาะกันเรื่องเดิมนี่แหละ
แต่คราวนี้ราเชนโมโหรุนแรงคว้าปืนมาไล่ยิงไปหนึ่งนัดแต่ไม่โดน
ส่วนธวัชชัยวิ่งหนีตายเข้าไปบ้านฝั่งตรงข้าม
ซึ่งเป็นบ้านของนายมนชัยที่กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ในบ้านด้วยนะ
ราเชนยังไม่ลดลาครับต่างเข้าไปยิงซ้ำธวัชชัยอีกสองนัด
กระสุนก็เลยเจาะเข้าชายโครงไปแล้วก็หลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจออกไล่ล่าแล้วนะครับ